ว่าด้วยเรื่องอดีตตำรวจกับหมา
ของดิฉันว่าด้วยเรื่องอดีตทหารกับหมากันหน่อยค่ะ

นี่ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
อดีตข้าราชการทหารเป็นข้าราชการเกษียณอายุราชการไปแล้วนะคะ
ใช้ปืนเจาะยิงเจ้าเต้าหู้
เป็นหมาของเพื่อนบ้านจนกระทั่งมันเสียชีวิต
หลังจากที่ก่อเหตุเสร็จแล้วไม่ได้หนีไปไหนนะคะ
เดินทางไปที่โรงพักมอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเอง
อ้างบอกว่าคิดว่ามันเป็นหมาจรจัด
คิดว่ามันเป็นหมาจรจัดแล้วมันเนี่ยไล่กัดผมไม่ใช่ผมคนเดียวที่โดน
เพื่อนบ้านคนอื่นก็โดนมาดูเรื่องราวนี้กันหน่อยนะคะ
ไปดูที่โรงพักเมืองอุดรธานีค่ะ
ตำรวจเนี่ยคุณผู้ชมไปตรวจสอบสภาพซากของเจ้าเต้าหู้ตัวนี้นะคะ
เป็นหมาพันธุ์ผสมอัลเซเชียนอายุสักประมาณห้าปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ลำคอด้านซ้าย
นอนตายอยู่ที่หน้าบ้านของนางพักจิราพรโกสุมสิริ
โดยมีเจ้านินนะคะเมียของเจ้าเต้าหู้เนี่ยมาดูอยู่ด้วย
เจ้านินเนี่ยตั้งท้องนะคะมาดมร่างเจ้าเต้าหู้ผัวของมันเนี่ยค่ะ
คุณพักจิราพรเล่าบอกว่าเจ้าเต้าหู้เป็นหมาของเพื่อนบ้าน
ที่มาติดพันกับเจ้านินแล้วก็ไม่ยอมกลับบ้าน
เจ้าของเดิมก็เลยฝากให้ดูแลต่อ
เต้าหู้และเจ้านินเป็นคู่รักที่มันรักกันมาก
รักเดียวใจเดียวมีลูกกันด้วยกันสามครอกแล้วนะ
ช่วงเกิดเหตุกำลังตักผ้าอยู่บริเวณชั้นสองของบ้าน
ได้ยินเสียงหมาเห่าแล้วก็ได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด
เพื่อนบ้านตะโกนบอกว่าเจ้าเต้าหู้ถูกยิง

ตอนนั้นนะคะที่ออกมาดูเนี่ยเจ้าเต้าหู้เนี่ยดิ้นโอ้โหทุรนทุรายทรมาน
เลือดไหลอาบนะคะสักประมาณห้านาที

ก็เลยไปแจ้งตำรวจให้มาดูนะคะ
หลังจากนั้นสักประมาณช่วงเย็น
คนที่มามอบตัวเป็นอดีตข้าราชการทหาร
เกษียณอายุราชการแล้วชื่อว่าจ่าสิบตรีไมตรีผูกพันธ์
เดินทางไปมอบตัวกับตำรวจโรงพักอุดรธานี
สารภาพบอกว่าเป็นคนใช้ปืนยิงเจ้าเต้าหู้ตายจริง
เพราะอะไรเพราะว่าเจ้าเต้าหู้เนี่ยไปไล่กัดเป็ดกัดไก่ที่เขาเลี้ยงไว้
พอไปไล่มันเนี่ยเจ้าเต้าหู้เนี่ยกลับมาไล่กัดเขาอีกนะคะ
เคยโดนกัดมาแล้วสองครั้ง ไม่หนำซ้ำค่ะไม่ใช่เขาคนเดียวที่โดนนะ
เต้าหู้ชอบไล่กัดเพื่อนบ้านที่เขาขับรถขี่ผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้นด้วย
ทีนี้คนก่อเหตุจ่าสิบตรีไมตรีเนี่ยเล่าด้วยสีหน้าเรียบเฉยมากเลยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมสีหน้าแบบนี้นะ
เขาบอกว่าได้ปั่นจักรยานผ่านหน้าบ้านและปรากฏว่าเจ้าเต้าหู้เนี่ยไล่กัดโมโหค่ะ
กลับไปที่บ้านไปเอาปืนขนาดจุดสองสองมายิงมันตายหนึ่งนัด
คือไม่รู้เนี่ยว่าเจ้าเต้าหู้เนี่ยมันเป็นหมาที่มีเจ้าของคิดว่ามันเป็นหมาจรจัด
ถามว่ารู้สึกผิดไหมที่ทำไปเนี่ยบอกว่าไม่นะไม่รู้สึกเสียใจดีใจด้วยซ้ำที่มันตายเพราะมันไล่กัดผมมาตลอดนะคะ
เขาบอกแบบนี้เพราะฉะนั้นตำรวจเองก็เลยเอาล่ะมีการตั้งข้อกล่าวหาสามข้อกล่าวหาคือหนึ่ง
ทารุณกรรมสัตว์ สอง ทำให้เสียทรัพย์ สาม ความผิดตามพรบอาวุธปืนค่ะ